คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สาว พี อาร์ คนนี้นะครับเดินผ่านเจ้าแม่ตะเคียนแล้วแค่คิดนะคุณผู้ชม
คุณวราพรคิดในใจบอกท่านสวยจังเลย
เท่านั้นแหละครับฝัน
ฝันเสร็จปั๊บคราวนี้ตื่นขึ้นมาอาการเป็นแบบนี้ฮะ
นี่แหละครับพระอาจารย์ออสเกจิดังที่วัดสายไหมบริกรรมคาถาแล้วก็ใช้มีดหมอนะฮะ
ก็ปักไปที่หัว ร่างนี้บอกอาจารย์ออสบอกหาร่างใหม่ให้หน่อยแล้วหาสามีให้ด้วย
บอกพระให้หาสามีให้นะนะครับสิ่งที่แฝงร่างอยู่เนี่ยครับ
อาจารย์ออสก็บริกรรมคาถาพรมน้ำมนต์ทำทุกอย่างตามขั้นตอนจนผู้หญิงคนนี้อาการดีขึ้น
คือผู้หญิงคนนี้อ้างว่าถูกตะเคียนสิงร่างคือเดินผ่านศาลเจ้าแม่ตะเคียนในหมู่บ้านเอื้ออาทร
แล้วแค่คิดในใจนะแค่คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมเจ้าแม่ตะเคียนสวยจังนะตกดึกฝันเห็นผู้หญิงชุดไทยมายิ้มให้นะฮะ
มาพบเหตุการณ์ประหลาดคล้ายกับถูกแฝงร่าง
ชอบกลิ่นน้ำอบโบราณบางช่วงควบคุมตัวเองไม่ได้
จิกหัวจิกผมตัวเองนะครับ
แล้วผีตะเคียนบอกเธออีกนะบอกว่าอยากจะได้ร่างเธอ
เธอพยายามต่อสู้กัดขืนแต่ทำยังไงก็ไม่สำเร็จ
ก็เลยมาพึ่งพระอาจารย์ออสเอาฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
ขณะที่พระอาจารย์ออสบอกว่าไม่ได้เห็นมีวิญญาณอะไรเลย
ที่เห็นเป็นจิตปรุงแต่งขึ้นมาเองเห็นภาพ
เพราะว่าเจ้าตัวน่ะอาจจะเห็นสารเจ้าแม่
ตะเคียนบ่อยก็เลยอุปทานขึ้นมา
เทศให้ฟังบอกว่าคนเราต้องมีสตินะ
ตื่นตัวรู้คิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่และให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ
สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยท่านมองว่าเขาคงไม่มาสิงหรอก
มาสิงได้ไงร่างคนต้องไปสิงไม้ตะเคียนนู่นนะฮะ
ท่านบอกแบบนั้นนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
บินสายใหม่ต้องรอดนะครับยืนยันว่าพีอาสาวไม่ได้หลอน
เพราะว่าเสพยาเสพติดหรือมีอาการแบบนี้มาสองปีแล้วฮะ
แต่คลิปช่วงที่นักข่าวของเรากำลังคุยกับแอดมินสายไหมนะครับ
สายไม้ต้องรอดในพีอาสาวพบว่าหลังพิธีเสร็จไปหนึ่งวันนะครับ
เธอก็ยังมีอาการอยู่นักข่าวก็ตกอกตกใจกันฮะ
ความเชื่อนะร่างผู้หญิงที่เป็นนางนางตะเคียนเนี้ย
อยากมาอยู่ในร่างน้องเขาก็คงอยากจะ แฝงสู่อะไรสักอย่าง

ใช่ก็ขอโทษด้วยนะครับเจ้าแม่จะแบบเข้าผม ใช่ เฮ้ย
นี่แหละครับลุกกันหมดเลย ฮะ คือหลังจากนี้เดี๋ยวทางสายไหมต้องรอด อ๋อ
ก็จะพาพีอาสาวคนนี้ไปพบจิตแพทย์นะครับนะฮะ
ลองปรึกษาจิตแพทย์ดูด้วยครับ ค่ะ